ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็สามารถจับขบวนการขนแรงงานต่างชาติเข้าประเทศไทย
ด้วยวิธีสวมหนังสือเดินทางปลอมได้นะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังสามารถจับขบวนการปลอมหนังสือเดินทางของชาวแคเมรูน
ตาประทับของหน่วยงานราชการต่างได้อีกเป็นจำนวนมาก
นายซิลวานัทกาบิล่านางสาวโรสโอเนเกบูและนายเอซูอักบอเนเก
สัญชาติแคเมรูนก็คือผู้ต้องหาที่ร่วมกันปลอมหนังสือเดินทางชาวแคเมรูน
ถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับได้ภายในซอยรามคำแหง แปดสิบ ย่านมีนบุรี
เช่นตรวจคนเข้าเมืองหน่วยงานการศึกษา

สำนักงานตำรวจแห่งชาติแคเมรูน
เอกสารจากสถาบันการเงินรับรองฐานะทางการเงิน

ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจึงได้ดำเนินการ
ถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจัก
และควบคุมตัวไว้เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ขณะเดียวกันตำรวจก็ยังสามารถจับกลุ่มขบวนการ

ลักลอบขนแรงงานชาวกัมพูชาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
โดยขบวนการนี้จะนำแรงงานต่างชาติเข้าประเทศไทย
โดยจะใช้วิธีสวมหนังสือเดินทางของผู้อื่น
เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่แล้วก็หลบเลี่ยงการจับกลุ่มนะครับ
ก่อนที่จะนำขึ้นรถตู้โดยใช้เส้นทาง
ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามห้า
เพื่อนำมาส่งในกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็สามารถสกัดกั้นเอาไว้ได้ครับ